แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าน่าจะไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ
เพราะว่ากลายเป็นว่ารอปภทำเองค่ะ
ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครคุณผู้ชม
ในปั๊มเนี่ยเขาก็จะมีร้านกาแฟถูกไหม
พนักงานร้านกาแฟไปเข้าห้องน้ำปั๊ม
แต่ปรากฏว่าเธอถูกรอปภแอบถ่าย
เนี่ยจุดเกิดเหตุก็คือภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ริมถนนเอกชัยตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
ตำรวจก็ต้องลงพื้นที่ไปแบบนี้
ตำรวจจากโรงพักเมืองสมุทรสาครค่ะ
ที่ห้องน้ำหญิงห้องที่หนึ่ง
บิดประตูปรากฏว่าบิดไม่ออก
ตอนแรกคาดว่าน่าจะมีผู้ต้องสงสัยอยู่ข้างในนั่นแหละ
ตำรวจเขาก็เลยตะโกนเรียกอยู่พักใหญ่นะคะ
ที่สุดแล้วผู้ต้องสงสัยยอมเปิดประตูออกมาค่ะ
ปรากฏว่าเป็นผู้ชายทราบชื่อคือนายชาญชัย
อายุยี่สิบเจ็ดปีก็เลยคุมตัวไปสอบปากคำนะคะ

ชาญชัยก็บอกว่าตัวเขาเองเป็นรอปภ.
ปวดท้องแต่ห้องน้ำชายมันเต็ม

ไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ

ขณะที่ตัวเองไปเข้าห้องน้ำ

โทรศัพท์มือถือลักษณะคือคล้ายแอบถ่าย

หลักฐานต้องอยู่ในคลิปคลิปต้องอยู่ในมือถือแน่เลย
ทำลายหลักฐานตำรวจก็เลยควบคุมตัวนะคะ

ในข้อหาก่อความเดือดร้อน
รอดู ด้วยกัน แล้วเขาก็จะ ทำอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเนาะ ยี่สิบเจ็ดปี ค่ะ